แต่วันนี้เขายังไม่ยอมหยุดการแข่งขัน
เขาเตรียมเงินที่ใช้ในการประมูลถึงแม้จะแพ้ไปครับ
ทั่วประเทศใน สาม ปีด้วยงบลงทุนถึง เจ็ดหมื่น ล้านบาทครับ

และด้วยความถี่ที่ทั้งมีการนำทั้งสองคลื่นมาให้บริการรวมกัน
เมื่อใช้ครบแพ็คเกจแล้วก็จะปรับลดความเร็ว
และก็จะขยายพื้นที่ให้ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับในไตรมาสที่สองของปีนี้ครับ
ก็ถึงแม้ว่าจะเป็นผู้แพ้การประมูลแต่ว่าเงินลงทุนยังอยู่กับเขากว่า เจ็ดหมื่น ล้านบาท
ก็ลงทุนเต็มที่พร้อมให้บริการกันต่อไปครับ